คุณผู้ชมคะในที่สุดวันเลือกตั้งซ่อมประกาศออกมาแล้วนะคะ
สำหรับสสกรุงเทพมหานครเขตเก้าหรือว่าหลักสี่
แทนที่นายศิระเจนจาคะ สามสิบ มกราคมปี หกห้า
ปีหน้าก็อีกไม่กี่วันนี่แหละนะคะ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้อนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกา

นายศิระเจนจาคะที่ถูกตัดสินให้พ้นสมาชิกภาพไป
ปรากฏว่าคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
ประชุมกันแล้วมีมติเอกฉันตามที่คนเขาลือกันจริงด้วย
ภรรยานายศิระเป็นผู้สมัครสอสอกอทมเขตเก้าพักพลังประชารัฐค่ะ
นางสรรรัฐเจนจาคะนะคะ
มีนายชัยวุฒนาคมานุสรกรรมการบริหารพรรคเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้ง
นายกรจาติกวณิชหัวหน้าพักกล้าก็ส่งนายอัธวิทย์สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรค
ลงชิงเลือกตั้งซ่อมเขตเก้านะคะเขาบอกว่า
กันนายอธวิทย์เองเป็นอดีตสสเขตจตุจักรมาก่อน
ส่วนความเคลื่อนไหวในการวางตัวผู้สมัครลงแข่งขันสนามเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
หลายคนก็คาดการณ์กันว่าจะเป็นนายสันติธานเสถียรไทย
และลูกชายของนายสุรเกียรติเสถียรไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่เขา เพราะตัวเขายังให้ความสำคัญกับการเป็นทีมเศรษฐกิจ